มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลั่น ไม่ห่างกันเลยนะ
ไป เลย เสียงดีทีเดียวคุณโอมิน่า มีรับจ้าง
ไปร้องตามงานด้วย นะฮะงานอะไรบ้างครับเวลาไปรับจ้าง ไปงานบวช
ถ้าระแวกนั้นแล้วก็ต้องคุณโอเลย ทำขวัญได้ด้วยไหมคะ ไม่ได้จ้ะ อืม
วันนี้เป็นไงคะกดดันไหม ร้องด้วยความ ก็มีบ้างอะจ้ะ
ระมัดระวังไหม มีตรงไหนที่เราหวาดเสียว ระมัดระวังที่สุดเลยจ้ะ

กันเลยดีกว่า สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณโอนะครับ
นักสู้ชีวิตของเราร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้อง

ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นยังไงคะพี่โอ ดีใจมากค่ะ
เป็นไปได้หมื่นแรกทำให้เพื่อครอบครัวได้
เพื่อแม่เพื่อหลานเพื่อลูกอะจ้ะ

สำคัญที่สุดเลยจ้ะกว่าจะหาได้
เป็นหมื่นมันยากสำหรับคนจนคนหนึ่งอะจ๊ะ
พี่โอตอนนี้มีแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่น
จูบแล้วลาของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
พี่โอมีเงินเก็บบ้างไหมเนี่ย ไม่มีแล้วจ้ะ
ได้ไปก็ใช้ไปแถมก็บางวันก็ไม่พอบางเดือนก็ไม่พอ
เงินในกระเป๋ามากสุดเลยช่วงเวลานี้คือกี่บาท
บางวันมีไม่ถึงสามร้อยก็มีร้อยหนึ่งสองร้อยอะไรอย่างนี้
นี่ก็คือกระเป๋าเดียวของครอบครัวด้วยทั้งครอบครัวนะ
รายได้คือทางเดียวคือทางพี่โอนี่แหละใช่จ้ะ
โออย่างนี้ถ้าเวลาป่วยล่ะล้มป่วยเป็นไข้เป็นหวัด
เป็นอะไรที่ไม่สามารถลุกไปทำงานได้คนอื่นทำยังไง
คนอื่นก็ มีที่พึ่งอยู่คนเดียวอะ
บางครั้งเขาก็สงสารกันก็ข้าวกับข้าวมาให้อะไรอย่างนี้
ไม่สบายก็ไม่เกินสองวันเต็มที่เป็นหวัดต้องสู้
เพื่อนบ้านก็ช่วยเหลือบ้าง ช่วยเหลือบ้าง
เขาก็รู้นะว่าคุณโอหาอยู่คนเดียว
วันหนึ่งกับข้าวเนี่ย ซื้อหรือว่ายังไงคะมื้อหนึ่ง
ซื้อจ้ะ ซื้ออะไรบ้างในมื้อหนึ่งกินข้าว
มื้อหนึ่งก็ถุงเดียว แกงถุงเดียว แกง
ซื้ออะไรถึงจะกินได้ครบครบห้าคน
เฉลี่ยแล้วพอแบบพอก้อมแกล้ม

เป็นต้มจืดอะไรประมาณนั้น ต้มจืดหลานจะได้กินด้วย
บางทีวันไหนไม่พอก็พี่ก็ไม่กิน
อย่างนี้รายได้เฉลี่ยต่อวันพอหลานไปโรงเรียนเหรอคะพี่โอ
บางทีก็ไม่พอ ไม่พอก็นั่งมองหลานยังเจ็บปวด ไม่พอทำไงฮะ
ไม่รู้จะไปหาไหนให้หลาน แล้วไปโรงเรียนไหม
ไม่มีตังค์ก็ไปโรงเรียนอยู่ แต่ก็ไม่มีตังค์ให้ไปกินขนม
ก็ไม่มีตังค์ให้กินขนม ทานฟรีจ้ะ ข้าวโรงเรียนทานฟรีไหมคะ
ก็ยังโชคดีที่ทานข้าวกลางวันฟรีเวลาไปโรงเรียนไม่มีตังค์กินขนม
รู้สึกไงลูก ก็หิวอะค่ะ เวลาเห็นเพื่อนกินน่ะ
เศร้าไหม เคยขอเพื่อนกินไหม เศร้าค่ะ ไม่เคยค่ะ
ไม่แบบแกแกขอชิมหน่อยมีป่ะ ไม่มีค่ะ พี่โอคิดไหมว่าเด็กไปโรงเรียนแล้วไม่มีตังค์ไปกินขนมแล้ว
กลัวว่าจะไปขอตังค์เขาใช่ไปขอยืม
ไม่พูดไม่จาอะไรอย่างเงี้ย คนจนนะนะชีวิตคน อืม

ยายไม่มีตังค์ยายต้องทำมาหากิน
แต่ว่าตัวเล็กเนี่ยเวลาเขาหิว

เขาก็ร้องบางการหิวนมยาหิวนม

ยายไม่ได้กินอะไรเลยปวดท้อง

เขาซื้อขนมซื้ออะไรมาต้องอุ้มหลานหนี

ยายเป็นคนยังไงโอปอล

อยากกินขนมช็อกโกแลต

เวลาขอยายยายโอปอลอยากกินขนมยายมีขนมให้โอปอลกินทุกครั้งเลยไหม

แล้วเวลาโอปอลไม่ได้กินขนมโอปอลงอแงไหมคะ โอ้ยเก่งจังเลย ไม่งอ
เขาบอกว่าคนเป็นยายจะรักหลานมากกว่าลูกจริงไหม จริงจ้ะ ลูกคือแก้วตาหลานคือดวงใจ อืม ดวงใจของยายโอปอ

ไหมคะ อยากให้จ้ะ มากอดยาย

กอดยายไหมมา

สั้น ดูสิ ฮึบ อะไรพี่ฟ้าช่วยเอาบินมาเลย ฮึบ รักยายไหมคะ?

หืม

โตขึ้นโอปอล จะเป็นเด็กดีของคุณยายไหมคะ

อืม อะเดี๋ยวให้โอปอลกลับที่ก่อนขอบคุณโอปอลค่ะ

ส่ง

เดี๋ยวมาต่อกันที่เพลงที่สองนะครับ
เพลงที่สองนี้มีมูลค่า สองหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
อยากแด่ช่วงเวลาทำอะไร
เวลาแล้วไหนกล้างเลย
ลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทค่ะพี่โอ

เห็นสายตาแห่งความเอาจริงเอาจัง
สายตาแห่งความว่าฉันจะต้องเอาเงินตรงนี้
เยียวยาความลำบากของครอบครัวของฉันให้ได้
นั่นคือสิ่งที่ดีนะ สมควรที่จะทำให้ได้อย่างนั้นจริง
ตัวช่วยยังอยู่ครบ ใช้ตัวช่วยได้นะครับ
เมื่อไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ไม่เกินสามแผ่น

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณโอจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ค่ะ
ตัวช่วยล่ะครับถึงเวลาที่จะต้องใช้หรือยัง
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตกลงไม่ใช้ตัวช่วยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องร้องโดยไม่ให้ผิดเลย
แม้แต่คำเดียวนะครับจนกว่าดนตรีจะจบลงมาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มูลค่า สองหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลง มาครับสู้ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ

มันเจอกันไม่ว่าปีไหน
พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไป
เหลือห้าม
สอคอสอจาก
ดวงใจก็คือฟ้างาม
มกอดฟ้าสีคราม
โอบเราให้มาแนบชิด
ฉันรักเธอ รักเธอสุดสุด
ไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต
ประตู ใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร
พอสอจะเปลี่ยน
หมุนเวียนก็ช่างพอสอ
ใจฉันยังรอยังรอยังรอฝันไฟ
เลขพอสอเปลี่ยน
ปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
ช่างภาษานั้นเป็นไร
แต่หัวใจ ฉันไม่เปลี่ยนไป
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต